หูยคุณป๋า ดูสิคะเนี่ยดาราคนนี้เขาย้ายค่ายอีกแล้วค่ะคุณป๋า อะไร

แต่ต้องจำให้ได้แน่ก็คือรายการร้องได้ให้ร้านของเราครับ

ใช่แล้วค่ะเพิ่มเวลาเพิ่มความสนุกค่ะ
เริ่มเก้ากรกฎาคมนี้ครับ

ย้ายอะไรกันเยอะแยะเราอยู่ตรงนี้แหละบ่ายโมงกำลัง ร้องได้ให้ล้าน